คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะที่คนร้ายก่อเหตุอย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ
ก่อเหตุแบบริมถนนหน้าร้านอาหารอยู่ดีๆคนร้ายเนี่ยเปิดรถของผู้เสียหายนะเปิดรถออกมาดึงแฟนสาวเขาออกมาแล้วก็กระหน่ำยิงใส่ผู้ชายที่อยู่ในรถอะ
หน่ำยิงอยู่ในรถไม่พอลากเขาออกมาจากรถแล้วยิงซ้ำจนเขาเสียชีวิตอยู่ข้างรถ

เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ช่วงที่คนร้ายก่อเหตุด้วยนี่ดูร่องรอยของรถนะคะ
เพราะว่าแฟนสาวของคนที่ถูกยิงเขาบอกว่าจำหน้าได้จำหน้าคนก่อเหตุได้นี่ค่ะ
จะเห็นว่ามีรถของผู้ก่อเหตุขับมาตามลูกศรสีแดงนะคะ ครับ
แล้วรถของผู้เสียหายเขาจอดอยู่ที่ลูกศรสีเขียว อืมนี่ค่ะตรงซ้ายมือนั่นฮะ
คือจะเห็นคนร้ายเนี่ยลงมาจากรถ ไปเปิดรถของผู้เสียหายเขา
ลากแฟนสาวเขาลงมา แล้วก็ยิงใส่ผู้ตายที่เป็นผู้ชายอะค่ะ โอ้โห
ยิงใส่ในรถไม่พอลากเขาลงมาจากรถให้เขามาอยู่ข้างรถอะ
แล้วกระหน่ำยิงซ้ำเนี่ย เออ วันนี้แล้วก็ไปแล้วนี่ สองคันนะฮะ
นายพัทรชัยทัศน์เทียมอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะนี่คือคนที่ถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ถูกยิงเป็นสิบสิบนัดนะคุณผู้ชมหน้าร้านอาหารริมถนนราชพฤกษ์ค่ะ
หลังเกิดเหตุนี้ตามภาพนี้นะคะในกล้องวงจรปิดเนี่ย
คือจะเห็นว่ามีคนก่อเหตุสามคนได้ก็วิ่งหนีขึ้นรถ
พร้อมกับรถเก๋งสีดำที่จอดอยู่ใกล้ๆกันคาดว่ามาด้วยกันกับกลุ่มคนร้ายค่ะ
ครับ แล้วหลังคนร้ายหลบหนีไปไม่ถึงนาที
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่า รถคันนี้ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วยหรือเปล่า
คันนี้ค่ะอ่าเมื่อวานนี้ตำรวจสพบังศรีเมืองคุยกับแฟนสาวของผู้ตายนะคะ
เขาบอกว่าจำหน้าคนร้ายได้ ในจ๋ากับในเบ้น เป็นนักมวยค่ายดังด้วย
คือแฟนของเธอเนี่ยเคยมีเรื่องชกต่อยกับหนึ่งในกลุ่มเนี้ยที่ห้างย่านบางใหญ่
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วพฤศจิกายนนะคะ
แต่ก็บาดหมางกันตลอดขู่ฆ่ากันมาตลอด
ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับผู้ต้องหานะคะ
สามคน ในเบ้นหรือนายเทิดธรรมศรีประทุมอายุสามสิบเอ็ดปี
คนนี้เป็นมือยิงนะคะบังจ๋าหน้าลายหรือในหนึ่งบัวแดงอายุสามสิบสี่ปี
คนนี้เหมือนกับยืนคุมเชิงอยู่ ทั้งหมดนี้ถูกแจ้งข้อหาร่วม
กันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะคะ

นะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ทั้งสามคนค่ะ
อะยิงเข้าไปในรถเนี่ยตอนที่เขาไปจอดรอรับแฟน
สาวเนี่ยค่ะ คือมีรถเก๋งสีดำมาจอดต่อท้ายนะคะ
คนก็เดินลงมาแล้วตรงไปที่รถของผู้เสียหายแล้วก็มี
ในคนร้ายพูดขึ้นมาว่าใช่ใช่ไหมเหมือนแบบชี้เป้าชี้ตัว
ว่าเออใช่ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมครับในเบ้นดึงผู้หญิงออกจาก
รถ แล้วก็ยิงใส่รถเลยค่ะ ยิงใส่ผู้ตายอะค่ะ ในจ๋ายิง
ทางฝั่งคนขับ ยิงเสร็จลากตัวลงมาจากรถอีกมายิงซ้ำอีก
ตอนเขานอนอยู่กับพื้นอะจนศพเขาอยู่ข้างรถอะแล้วก็ขึ้น
รถสีดำหลบหนีกันไป นี่คือลักษณะการก่อเหตุของคนร้าย
กลุ่มนี้นะคะโหดเยี่ยมจริงจริงนะคะ ริมถนนอะไม่กลัวอะไรเลย
ใช่ วันนี้ค่ะพ่อและแฟนสาวของผู้ตายไปที่กองบังคับการ
ปราบรามนะคะบอกว่า อยากจะให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนอยาก
จะให้กองปราบทำคดีนี้ได้ไหมเพราะไม่มั่นใจการทำคดี
ของตำรวจท้องที่ไม่มั่นใจกับความปลอดภัยของตัวเองแล้ว
ครอบครัวด้วยเพราะคนร้ายกระหน่ำยิงตั้งสิบเอ็ดนัดนะคะมันโหดเยี่ยม
มากอะค่ะแล้วคนร้ายเนี่ยนะเป็นเหมือนเป็นแก๊งอันทภาณมีอิทธิพลในพื้นที่อะ
ถามใครใครก็รู้จักอะแก๊งเนี้ยก็เลยอยากจะให้
กองปราบมาดูแลคดีนี้หน่อยได้ไหม
ยิงคนสองนัดก็ตายแล้วครับนี่ยิงสิบเอ็ดนัด
เป็นช้างก็ไม่เหลือยิงประจานหรือเปล่าครับ
แฟนสาวของผู้ตายก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องมันเริ่มจากว่า
ตัวผู้ตายเคยทะเลาะกับลูกชายของคนในค่ายมวย
ก็เลยเป็นสาเหตุที่มาล้างแค้นเอาคืนกัน
วันเกิดเหตุเนี่ยเธอก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนเลย
แล้วเธอก็เป็นพยานปากสำคัญดังนั้นเธอเลยกลัวค่ะ

กลัวว่าจะอันตรายก็อยากจะให้กองปราบจัดทีมคุ้มครองพยานให้หน่อย
หนูจะขอความคุ้มครองเนี่ยค่ะหนูกับครอบครัว ตลอดชีวิตเลย
เพราะว่าเวลามันผ่านไปนานแค่ไหนอะคน อิทธิพลเขาจะทำอะไรก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้
ขนาดเรื่องแฟนหนูมันนานมาแล้วอย่างเงี้ยเขายังกลับมาฆ่าแฟนหนูได้เลย
พนักงานสอบสวนปรับรามก็บอกว่าเดี๋ยวจะรับเรื่องนี้ไว้นะคะ
เพื่อพิจารณาว่าจะรับคดีหรือเปล่า
แล้วก็จะสามารถช่วยเหลือในการคุ้มครองพยานคดีได้ยังไงบ้างนะคะ
คือคดีนี้เนี่ยตามที่แฟนสาวของผู้ตายได้ให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ยนะครับ
ก็คือบอกว่าผู้ตายเนี่ยเคยมีเรื่องกับ ลูกชายของโปรโมเตอร์มวยชื่อดังคนหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
วันนี้นะครับตำรวจ ได้เชิญ เอ๋เมืองนนหรือว่าซ้อเอ
เขาเป็นโปรโมเตอร์มวยชื่อดังนะฮะที่นนทบุรีมาสอบปากคำนะครับ
ชื่อจริงชื่อนางสุนทรีโลหะพืชนะครับ
หลังจากที่ไปเห็นภาพจากเฟซบุ๊ก

เฟซบุ๊กของซ้อเอเนี่ยได้โพสต์ภาพบังจ๋า
กับเบนส์สองในสามผู้ต้องหาไว้ที่ถูกออกหมายจับ
เป็นภาพถอดเสื้อถ่ายรูปพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
มือหนึ่งมือสองมือสามลูกพี่เลี้ยงดีตัวอ้วนยังกับหมู
แก๊งลูกหมีไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาใช่ไหม
นี่ฮะภาพนี้ครับ อืม นี่ฮะที่เจ้าหน้าที่เขาไปเห็นมา
นะครับก็เลยต้องเรียกมาถามหน่อยว่าเอ๊ะตกลงแล้วยังไงกันนะครับ

ภาพของเพจมวย เพจหนึ่งนะครับ
โพสต์รูปซ้อเอพร้อมกับบังจ๋า
หัวหน้าค่ายมวยสุดสวยจากค่าย จิตเมืองนนท์
อดี้การ์ดสายโหดที่คอยดูแลเป็นอย่างดี
นี่แบบนี้ฮะ เขาก็เลยเรียกมาสอบถามสอบปากคำหน่อยนะครับ
ว่าเออตกลงแล้วยังไงกันแน่รู้จักกับผู้ต้องหาไหมอะไรยังไงนะครับ
หลังจากให้การกับตำรวจอยู่สามชั่วโมงกว่านะครับซ้อเอได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอไม่รู้เรื่องเลยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าแล้วถ้าซ้อเอไม่เกี่ยวข้องแล้วลูกชายล่ะ
ลูกชายเคยมีปัญหาชกต่อยกับผู้ตายหรือเปล่าอ่าเคยมีปัญหาชกต่อยกันตามเอาคืนกันเนี่ย
ซ้อเอรู้เรื่องนี้ไหมเจ้าตัวบอกว่าตำรวจโทรมาบอกว่า
ลูกชายถูกทำร้ายร่างกายที่ห้างแห่งหนึ่ง โดยได้ไปดูกล้องแค่นั้น
แล้วก็ไม่ได้แค้นแทนลูกชายอะไรด้วยแต่ว่าเคยได้คุยกับคนตายอยู่ว่า
อย่ามาทำลูกแล้วนะลูกเรายังเรียนหนังสืออยู่
ก็เคยคุยกับผู้ตายแค่เนี้ย ตอนที่ผู้ตายก็เคยมีเรื่องกับลูกชายของซ้อเอ
ห้างแห่งหนึ่งก็ไม่ได้เจออะไรกันอีกนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามซ้อเอว่าเอาแล้วที่โพสต์เฟซบุ๊กตัวเองอะ
บอกว่าถ้าทำลูกชายเจ็บเดี๋ยวจะเอาคืนเออนี่จริงไหม
ซ้อเอบอกว่าไม่เป็นความจริง น่าจะเป็นเพื่อนที่โรงเรียนมากกว่า
เพื่อนที่โรงเรียนลูกเป็นคนโพสต์นะครับส่วนที่บังจ๋าหน้าไลน์กับในเบนส์
ลูกน้องของเธอมีปัญหากับผู้ตายเนี่ยจนตามไปเอาคืนไปยิงเขาอย่างนี้จริงไหม
เรื่องนี้ซ้อเอบอกซ้อเอก็ไม่ทราบ เพราะวันเกิดเหตุอยู่ที่บ้าน
ไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็รู้จักกับทั้งสองคนไม่ถึงปี
จ๋าหน้าลายกับ ในเบ้นอะไรเนี่ยรู้จักไม่ถึงปี
มาทำงานก็แค่มาดูค่ายมวยดูแลนักมวยแค่นั้นนะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
อยากให้ผู้ก่อเหตุทั้งหมดรีบออกมามอบตัวกับตำรวจ
สังคมจะได้ไม่เข้าใจผิดหาว่าซ้อเอเนี่ยคือผู้บงการ
ให้ลูกน้องไปยิงเขาตาย เพราะต้องการเอาคืนให้ลูกชายที่เคยถูกผู้ตายเนี่ยทำร้ายที่ห้าง
ค่ะ แล้วก็เข้าบ้านเลยนอนเลยไม่ทราบเรื่องจริง
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสั่งลูกน้องไปฆ่าเด็กคนนั้นใช่ไหมฮะ

แต่ว่าเบ้นกับบังจ๋าเนี่ยก็เหมือนจะเป็นลูกน้องเราในค่ายหรือเปล่าฮะ
คือเขามีเรื่องบาดหมางอะไรมาเอ๋ไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้จริงค่ะ
ก็เคยได้คุยกับคนที่ตายว่า อย่าทำลูกเรานะเพราะลูกเราเรียนหนังสือแค่นี้ค่ะ

ไม่ได้คุยค่ะเพื่อนเขาคุยกันเพื่อนของลูกชายคุยกัน
ที่โพสต์เฟซบุ๊คเหมือนว่าเหมือนตั้งใจเหมือนจะไปเอาคืนอะไรแทนลูกชาย

มันมีข้อความในเฟซบุ๊คหลายข้อความที่เหมือนว่าเดี๋ยวจะไปเอาคืน
เดี๋ยวลูกกูเจ็บมึงต้องเจ็บด้วยเดี๋ยวกูจะเอาคืนอะ ไม่ไม่
ไม่น่านะคะน่าจะเป็นเพราะว่าลูกทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียนมากกว่า

คือคดีนี้เนี่ยที่มัน พันมาถึงซ้อเอเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเธอจะมีส่วนรู้เห็นอะไรนะ

เพราะว่าแฟนสาวของนายพัทรชัยทัศน์เทียม

แล้วก็เล่าให้ฟังว่านายพัทรชัยเนี่ยแฟนของเขา
ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกับอ่า
นักเลงเจ้าถิ่นในพื้นที่เมืองนนท์เนี่ย คือไปเที่ยวเทคเที่ยวผับแห่งหนึ่ง ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเดินไปเหยียบเท้าใครเข้าสักคนหนึ่งก็ปรากฏว่าก็ถูกเขาลุมยำเอา
แล้วไปเจออีกทีที่ห้าง อ่าหลังจากวันนั้นก็ไปเที่ยวห้างไปดูหนังกับแฟน
ค่ะผู้ตายใส่ก่อนเลยจำหน้าได้ จำหน้าได้ว่าไอ้คนที่ลุมสกรรมเราที่เทควันนั้นเนี่ย
ก็คือผู้ชายคนนี้ นายพัทรชัยผู้ตายก็เลยไปต่อยไปทำร้ายเขา ใช่
ซึ่งผู้ชายคนนั้นน่ะคือลูกชายซ้อเอ แล้วมันก็มีกรณีที่ เหมือนกับบอกว่าเนี่ย
เคยมีการโพสต์ขู่ว่าถ้าแล้วก็ตามไปบอกที่พ่อกับผู้ตายเขาบอกอะ ค่ะ
ว่ามีคนตามมาบอกที่บ้านว่าให้ลูกชายไปเคลียร์นะถ้าไม่เคลียร์เนี่ย
หนีไปเลยนะไม่งั้นเจอที่ไหนเนี่ยโดนยิง แล้วลูกชายก็พยายามที่จะไม่ไปเจอ
ไม่ไปไหน ไม่ไปเที่ยวไหนเลยเขาบอกไม่ไปเที่ยวไหนเลยนะเก็บเนื้อเก็บตัว
เมื่อคืนเกิดเหตุขับรถไปหาแฟนไปรับแฟนก็ถูกมาตามยิงตาย เนี่ย โดนจนได้ค่ะ
ก็เลยต้องไปไล่ถึงซ้อเอไงว่าเฮ้ยเป็นการให้ลูกน้องไปเอาคืน
ล้างแค้นให้ลูกชายหรือเปล่าแต่ซ้อเอบอกไม่รู้เรื่อง ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุนะครับที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มา
จะสังเกตเห็นรถยนต์สีดำขับมาจอดแล้วมีคนร้ายสามคนเดินลงมา
จากนั้นได้ยินเสียงปืนหลายนัดดังสนั่นเลยนะฮะถ้าดูในคลิปจะสังเกตเห็นว่ามีรถเก๋งสีดำอีกคันหนึ่ง
ขับตามคันก่อเหตุไปด้วย แล้วก็มีคนแถวนั้นที่วิ่งออกมาดูเหตุการณ์
จากนั้นอีกสักหนึ่งถึงสองนาทีนะครับอ่าถ้าอีกหนึ่งถึงสองนาทีเนี่ย
จะมีรถเก๋งสีขาวอีกคันหนึ่งขับมาอย่างช้าไปตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ขับหายไปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะตำรวจเขาต่อจิ๊กซอแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราลองวิเคราะห์จากภาพในกล้องวงจรปิดแล้วก็รถยนต์แต่ละคันพบว่า
รถเก๋งสีดำคันที่สองที่ขับตามรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยนะมีความคล้ายกับรถยนต์ของลูกชายของ
ซ้อเอคล้ายนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะส่วนรถคันที่สามคือรถสีขาวที่ขับมาตอนหลังเนี่ย
เหมือนกับมาดูจุดเกิดเหตุ มันไปคล้ายกับรถเก๋งของซ้อเอ อืมอ่า
แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมรถมันก็เหมือนกันหมดอะใช่ไหม
มันก็ต้องไปดูอะไรชัดเจนอย่างละเอียดอีกทะบงทะเบียน
อะไรแบบชุดตรงชุดแต่งมันเยอะแยะไปหมด ซ้อเอบอกว่ารถยนต์สีขาวในคลิปที่เห็นเนี่ย
ไม่ใช่รถเธออย่างแน่นอนเพราะวันเกิดเหตุรถสีขาวคันนี้จอดอยู่ที่บ้าน
ว่าแบบมีรถของคุณเอ๋เนี่ยขับผ่านจากจุดเกิดเหตุด้วย ไม่มีแน่นอนค่ะ
แล้วก็กล้องหน้าบ้านมีหมด บ้านสองหลังมีกล้องวงจรหมดค่ะ

อยู่ในบ้าน รถคันนี้จอดอยู่ที่บ้าน
จอดอยู่หน้าบ้านตลอดค่ะเพราะว่าที่หน้าบ้านมีกล้องของสืบที่นี่อยู่แล้วค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะลูกชายของซ้อเอเนี่ยค่ะกับแฟนสาวเนี่ย
เขาก็ไปให้การกับตำรวจนะ ลูกชายของซ้อเออายุสิบเก้านะคะ
ก็ไปแบบสีหน้ากังวลเลยอะ ที่ซอเอบอกยังเรียนหนังสืออยู่อะ
ก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรกับนักข่าวนะ
พูดแค่ว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้แล้วก็กลับขึ้นรถไปกับแม่ค่ะ
พี่ขอถามนิดหนึ่งได้ไหมแป๊บเดียววันนั้นมีปัญหาอะไรกัน
พี่ขอถามสั้นๆนิดเดียวได้ไหมครับ พอพอเล่าได้ไหมว่าไปตีกันเรื่องอะไรครับ

เราไปตีกันเรื่องอะไรกับซุปเปอร์ครับทะเลาะกันเรื่องอะไร?
เราบอกได้ไหมเอ่ย มีปัญหา เออเราเคยมี เราเคยมีเรื่องอะไรกัน

แล้วทำไมเขาถึงมาตีเราพอบอกพอบอกได้ไหมเอ่ย

เรื่องอะไรมันเป็นเรื่องอะไรฮะมันเป็นเรื่องอะไร

คดีนี้เนี่ยเป็นคดีอุกอาจสะเทือนขวัญ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการเองเลยนะคะ
ให้เร่งจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดเพราะว่า
ดำเนินการขั้นตอนขั้นเด็ดขาดนะคะครับอย่าคิดสู้นะคะตำรวจฝากเตือนนะคะ
มีอิทธิพลในพื้นที่เคยมาข่มขู่พ่อผู้ตายเนี่ยนะตำรวจก็บอกว่า
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวตำรวจดูให้
ที่พ่อของผู้ตายขอให้กองปราบทำคดี
เรื่องนี้ตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการอย่างเต็มที่แน่นอน
ฝากถึงคนร้ายเลยว่ามอบตัวเถอะ

แต่ถ้าญาติของผู้ตายยังรู้สึกไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวจะส่งตำรวจไปดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนพนักงานสอบสวนสพบางศรีเมือง
จะออกหมายผู้ต้องหาเพิ่มนะคะ
เตรียมจะขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่ม
อีกสามสี่คนอีกสามสี่คน
แล้วสามคนที่ออกไปก่อนหน้านี้คือมันเห็นภาพชัด
ตามกล้องวงจรปิดอ่าว่าลงมาจากรถแล้วก็ลงไปยิง
แต่อีกสามสี่คนเนี่ยค่ะ มีรถเก๋งต้องสงสัยสีดำค่ะ
ที่เห็นภาพว่าขับตามรถของคนร้ายที่ลงไปยิง
มันต้องมีคนขับไงใช่ไหม อ่า ถูก น่าจะเป็นคนร่วมขบวนการ
คล้ายกับคนคอยคุมเชิงรถคนร้ายที่ก่อเหตุ
ขณะที่หลบหนีเนี่ยนะคะคาดว่าจะออกหมายจับเพิ่มอีก
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจภูทรจังหวัดนทบุรีได้ไปตรวจค้น
ที่บ้านของในหนึ่งหรือบังจ๋าผู้ต้องหาในซอยทรายทอง
อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ แต่ยังไม่เจอตัวนะคะ ครับ
แต่จะเล่าให้ฟังว่าตำรวจไปแล้วนะคะไล่ไปทีละจุดทีละจุดนะคะ
ถ้าคนร้ายดูข่าวอยู่มอบตัวดีกว่า

คือตราบใดที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ยนะ

แฟนสาวของผู้ตายเขาอยู่ตรงนั้นเขาเห็นเหตุการณ์
เขาจำคนร้ายได้เขาก็ยิ่งต้องกลัว
แต่ตำรวจท่านก็ยืนยันแล้วว่าเดี๋ยวท่านทำเต็มที่
ใช่แล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัยให้นะครับ